ส่วนเหตุการณ์ไฟไหม้ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเหมือนกันค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโรงเหมือนกับเก็บวัสดุรีไซเคิลอะค่ะ
แล้วพื้นที่เนี่ยสามไร่กว่า
โดนไฟไหม้แบบนี้หูคุณเห็นไหม
ไฟแบบโหมกระหน่ำควันดำเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
แล้วเนี่ยค่ะมูลค่าความเสียหายก็หลายล้านเหมือนกันนะคะ

จุดตรงนี้เป็นโรงเก็บวัสดุรีไซเคิลที่บ้านโนนารีค่ะ

เป็นลักษณะโรงเรือนนะคะชั้นเดียว

ข้างในก็จะเก็บ พวกวัสดุ รีไซเคิลเยอะมากเลยค่ะสาเหตุ ที่คิดว่า
ไฟลุกลามโหมไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึงนะคะต้องระดมฉีดน้ำ

แต่คุณผู้ชมสังเกตสิกระแสลมมันแรงมาก

มันจะพัดไปไปติดต้นไม้ที่อยู่ใกล้กับบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วไฟจะลามอีก
อันนี้ใช้เวลานานมากนะคะคุณผู้ชมสามชั่วโมงกว่า
ถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
พอเข้าไปตรวจสอบด้านในของโรงเรือนนี้
ก็โอ้โหพวกขยะรีไซเคิลวัสดุรีไซเคิลต่างนี้
โดนไฟไหม้เกือบทั้งหมดเลยนะ ใช่โอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะ
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยคือมากกว่าสามล้านบาทค่ะ
ก็คาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้มีคนอยู่ในโรงเรือนนั้น
หลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องเชิญเจ้าของเนี่ยค่ะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ